พรุ่งนี้ก็ได้หยุดกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลายพื้นที่อากาศเย็นน่าเที่ยวจริงนะคะ
แต่ว่าภาคใต้เนี่ยยังมีฝนแล้วก็มีคลื่นสูงด้วย
เราไปติดตามรายละเอียดในจับตาเตือนภัยค่ะ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

พรุ่งนี้วันหยุดยาวในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แน่นอนครับตอนนี้หลายคนเดินทางไปท่องเที่ยว
รวมไปถึงกลับภูมิลำเนาตามจุดต่างทั่วประเทศไทย
ถึงแม้ว่าในระยะนี้อากาศจะเย็นสบาย

ที่มีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ปัจจัยนั้นเกิดจากอะไรพื้นที่ไหนบ้างต้องระวังฝนมาตรวจสอบกันนะครับ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนนะครับว่าในระยะนี้
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
นั่นก็หมายความว่าเรายังคงได้สัมผัสอากาศเย็นสบายยามเช้าแล้วก็ตอนค่ำอย่างต่อเนื่อง
และแน่นอนครับเมื่อใดก็ตามที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
มีอากาศหนาวเย็นตอนล่างอาจจะต้องระวังหน่อยฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอาจจะตกในหลายจุด
และที่สำคัญครับคลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับ
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังในพื้นที่ทะเลอ่าวไทยตั้งแต่สิ้นเดือนนี้ไปจนถึงต้นปีหน้า
มาดูกันนะครับว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคนั้นเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนครับ
จากการตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นถึงหนาว
ที่สำคัญมีลมแรงครับและอย่างที่บอกนะครับว่าพื้นที่ภาคเหนือต้องระวังหน่อยเพราะว่าในช่วงสามสิบเอ็ดต่อเนื่องเป็นวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนครับอุณหภูมินั้นอากาศหนาวจัดเลยทีเดียวนะครับ
ตามยอดดอย สองถึงเก้า องศาเซลเซียสที่สำคัญมีโอกาสเกิดน้ำค้างแข็งได้บางพื้นที่
มกราคมครับจะอุ่นขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ภาคอีสานครับวันนี้และก็วันพรุ่งนี้อุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียส
ที่สำคัญมีลมแรงยอดภูต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ
เช่นเดียวกัน หนึ่ง กับ สอง มกราคมคาดการณ์ว่าจะอุ่นขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
กลางเช่นเดียวกันครับเช้ายังคงได้สัมผัสอากาศเย็น
ที่สำคัญครับมีลมแรงเป็นระยะนะครับ
มกราคมอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศานะครับ

ภาคตะวันออกพรุ่งนี้อากาศเย็นสบายครับกับมีลมเช่นเดียวกัน
อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตในช่วงวันที่หนึ่งที่สองนะครับ
ทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ภาคใต้ต้องระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย
ช่วงวันที่สามสิบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สอง
โอกาสการเกิดฝนเยอะละทีเดียว สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

อย่างเช่นจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส
คลื่นลมนั้นอย่างที่เน้นย้ำนะครับสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั่วไทยนะครับ
ยังไงท่องเที่ยวเดินทางตามจุดต่างก็ดูสภาพอากาศ
และที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
วันนี้ก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ